เรื่องของกลุ่มวัยรุ่นยิงกันมาหลายพื้นที่

ใช่ค่ะเป็นข่าวต่อเนื่องที่เรานำเสนอเมื่อวาน
ว่ากลุ่มวัยรุ่นเนี่ยคือเขาซ้อนมอเตอร์ไซค

เห็นมีรถมอเตอร์ไซค์ของคู่อริจอดอยู่

ทั้งที่ตัวคู่อริน่ะไม่ได้อยู่ตรงนั้นนะ

ได้รับบาดเจ็บโดนยิงเข้ากลางหลัง

ตำรวจควบคุมตัวได้แล้วห้าจากหกคนนะคะ
กรณีนี้ที่เรานำเสนอข่าวไปกลุ่มวัยรุ่นบ้านพลับ
ที่ตำบลโคกขมิ้นอำเภอพระพลาชัยที่บุรีรำเนี่ย
เป็นสิบนะโดนวัยรุ่นต่างหมู่บ้าน
ที่เขาขี่มอเตอร์ไซค์ซ้อนสามสองคันมากันหกคนนะคะ
แล้วเอาอาวุธปืนมายิงสาด

คือบ้านเนี่ยเขาเปิดเป็นร้านซ่อมรถมอเตอร์ไซค์ด้วย
แล้วปรากฏว่ามีคนถูกกระสุนเข้าที่แผ่นหลัง
ซึ่งคนที่โดนยิงเนี่ยเป็นหลานชายของเจ้าของบ้าน
ได้รับบาดเจ็บแล้วรถก็คือมอเตอร์ไซค์เนี่ยเสียหายสามคัน
ล่าสุดเรื่องนี้เนี่ยนะคะตำรวจสถานีตำรวจภูธรพระพลาชัย
ก็จับกลุ่มตัวผู้ที่ก่อเหตุได้คือวัยรุ่นเขาซ้อนสามมากันหกคน
แต่จับได้แล้วห้าคนอีกคนนึงเนี่ยหนีไป
หนีจากบุรีรำไประยองค่ะแล้วที่รวบตัวมาได้
มีทั้งหมด ห้า คนอายุตั้งแต่ สิบเจ็ดถึงยี่สิบห้า ปีนะคะ
ครับ ตำรวจก็สอบวัยรุ่นทั้งห้าคนก็รับสารภาพว่ากลุ่มพวกผมเนี่ยแหละ
ไปก่อเหตุยิงเขาจริงจริงปมเหตุมันมาจากอะไรรู้ไหม
ทำยังไงชวนเพื่อนตามกันไปยิง
เจอแค่รถมอเตอร์ไซค์จอดอยู่แล้วจำได้
เลยยิงไปทั่วเลยนะคะ
ตัวนายวรวุฒิบุญทวีอายุยี่สิบห้าปีเนี่ย

ส่วนอีกนัดนึงเนี่ยเขาบอกว่าเป็นการจุดดินปืน

แต่ว่าหลังจากที่ก่อเหตุเสร็จเนี่ยนะคะเอา
วุธปืนที่ใช้ในการยิงเขาก็เอาไปทิ้งที่แม่น้ำชี
แล้วก็พากันไปฆ่าไก่ที่บ้านญาติ
เอามาต้มมาฉลองมากินกันจนถึงเที่ยงคืน
แม่ไปยิงเสร็จแล้วมาฉลองด้วยนะ
แล้วหลังจากนั้นก็แยกย้ายกันกลับบ้าน
ร่วมกันพยายามฆ่าผู้อื่นและพกพาอาวุธปืน

เดี๋ยวหลังจากนี้เนี่ยตำรวจต้องไปสอบสวนอย่างละเอียด
ถ้าเกิดว่ามีความผิดฐานอื่นๆอีกเนี่ยจะตั้งข้อหาเพิ่มนะคะ
ส่วนคนเจ็บที่บอกว่าโดนยิงกลางหลัง
เป็นกระสุนลูกปลายยิงสามนัดแล้วก็กระสุนฝังใน
ตอนนี้คุณหมอผ่าตัดจนอาการคนเจ็บเนี่ยค่ะอันนี้คือบาดแผล
อาการคนเจ็บนี่ปลอดภัยแล้วนะคะ
เพราะฉะนั้นณตอนนี้เหลืออีกหนึ่งคนที่หนีไปที่ระยอง
เดี๋ยวตำรวจกำลังตามไล่จับกลุ่มตัวอยู่นะคะ